พูดถึงณเดชน์ณเดชน์ก็มา
จะบอกว่าภาพคู่ณเดชน์กับมอเตอร์ไซค์ของเขา
ปอคุณผู้ชมบอกเลยว่ามอเตอร์ไซค์ราคาขึ้นแล้วนะจ๊ะค่ะ

จะบอกว่าณเดชน์เนี่ยเป็นซุปตาติดดินตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ

ไลฟ์สไตล์แบบบ้านๆเรียบๆขี่มอไซค์ก็ได้

ดิฉันยังจำภาพเขาถือถุงมะขามเทศบน บี ที เอส อยู่

เนี่ยคุณผู้ชมดูกันซะก่อนการแต่งเนื้อแต่งตัวนะมันชิล
ไปไหนมาไหนด้วยรถสาธารณะคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงเป็นไวรัลฮิตล่าสุดเลย
กับการที่ณเดชน์เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์รุ่นคลาสสิก

ใช่
ทำทะเบียนบ้านใหม่ที่เขตสายไหมคุณผู้ชมเขามีเหตุให้ไปขับขับมอเตอร์ไซค์ไปทำทะเบียนบ้าน
แล้วมี แฟนคลับมาถ่ายได้ตอนณเดชน์เนี่ย มาก
ขับติดรถตรงไฟแดงพอดีเลย

ณเดชน์ยังชอบซิ่งมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปซื้อแหนมย่างงี้

แล้วจะว่าเนี่ยไม่ได้สแกนด้วยนะ

แต่น่ารักนะเพราะอะไรป้าขนาดไปแค่ปากซอยยังใส่

ถึงขั้นว่าที่บางวันยังชวนหวานใจน้องยายา
หม่ำอาหารข้างทางไปเลย
อยากเห็นชวนยายาซ้อนมอไซคันนี้

แต่ไม่มีภาพไงเดี๋ยวกลัว เอฟ ซี เป็นห่วง เออนะคะ
แล้วน้องยายาค่ะก็เลิฟมากด้วย

เอาเป็นว่าเราไปฟังณเดชน์เล่าถึงโมเมนต์น่ารักนี้หน่อยละกัน
คนรักกันนะกินข้าวที่ไหนอะก็ไม่ใช่ ปัญหาอืม

คือมันเป็นแค่ช่วงจังหวะนั้นมากกว่าที่ไปติดอยู่แยกไฟแดงอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็มีน่าจะมีน้องคนหนึ่งมั้งอยู่มุมมุมข้างซ้ายเขาถ่ายอะไรอย่างนี้

มันรถไม่ติดพี่แล้วผมว่าไม่มีคนขับรถด้วย
ใช่นั้นก็อยู่แถวอยู่แถวคอนโด
ไปเดินซื้อหนังสือพาเขาไปซื้อหนังสือ

แล้วก็เขาคงเห็นว่าเรากินอร่อย
เขาก็เลยอยากกินบ้างประมาณนั้นนะครับ อืม

ถ้าเกิดว่าคนที่มีความรักที่ดี
กินข้าวตรงไหนมื้อนั้นมันจะอร่อยมากขึ้น